มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นบนท้องถนนนะครับ
รถกระบะบรรทุกของขับแช่ขวาไม่ยอมหลบ
แต่ทีนี้รถกระบะคันข้างหลังเขาก็โมโหสิฮะบีบแต่ไล่แล้วก็ด่าไล่นะฮะ
เกิดเป็นคลิปคลิปนี้คุณผู้ชมไปดูกันนะครับ
ไม่มัน
ดูทางดิมึงดูทางดิจอดดิ มึงจอดดิ
ไม่จอดได้ จอดอะ จอดดิ เออ มึงจอดดิ
พ่ออย่าอย่าใช้มีดนะ เนี่ยตำรวจอยู่นี่ พี่รถมันหนัก

รถดูรถดูทางด้วย
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงฮะคันไหนเป็นคันไหนฮะต้องบอกไว้ก่อนว่า
คันที่ถ่ายคลิปเนี่ยนะฮะเป็นรถกระบะบรรทุกหน่อไม้ปี๊บ

รถเขาหนักเขาก็เลยขับแช่ขวาตั้งแต่แรก
แต่ทีนี้รถคันดำคันหน้านู้นแซงเข้าไปแล้ว
โดยตอนแซงเนี่ยก็ด่าเขา ด่ารถกระบะบรรทุกหน่อไม้ปี๊บเนี่ยนะฮะ
แช่ขวาทำไมทีนี้รถกระบะบรรทุกหน่อไม้ปี๊บ
มาเอาคืน มาด่าคืนฮะจนกระทั่งเกิดเป็นเหตุการณ์นี้นะครับ
ผัวเมียที่ขับรถกระบะบรรทุกหน่อไม้ปี๊บเนี่ย
เป็นคนมาโพสต์ในโลกโซเชียล
บอกดูเอาละกันไอ้รถกระบะดำเนี่ยโอ้โหมาบีบแต่มาด่าใส่แล้วก็ยังจะแซง
หาว่ารถเขาไม่ยอมหลบซ้ายให้
แต่เขาก็อ้างเหตุผลว่าที่หลบซ้ายไม่ได้ต้องแช่ขวา
เพราะรถมันหนักมันเลยเปลี่ยนเลนไม่ได้กระทันหัน
และอยู่ไอ้คนขับรถกระบะดำมันมาด่าได้ยังไง
แต่ทีนี้คุณพอโพสต์ลงไปในโลกโซเชียลนะ

ตำหนิรถคันที่ถ่ายคลิปนี้นะฮะ
บอกว่าคุณก็รู้ตัวว่ารถของคุณบรรทุกของหนัก
แล้วคุณไปขับแช่ขวาตั้งแต่แรกทำไม

รถคันอื่นที่เขาไปเร็วได้กว่าเขาออกขวาไปซะ
แล้วคุณยังจะตามไปด่าเขาอีกตามไปด่ากลับกันอีก

ในเมื่อคุณแช่ขวาแล้วคุณก็หัวร้อนแบบนี้

เขาแสดงความคิดความเห็นคุณผู้ชมว่ายังไง
ก็เอามาเตือนกันนะฮะถือว่าเป็นเรื่องร้อนบนท้องถนน
ขับรถขับราต้องใจเย็นกันหน่อยนะครับ

เพื่อนร่วมทางเราเยอะนะฮะ